ในหลวงท่านโยกโยกเรือเนี่ย

เหมือนกับจะตกจากเรืออะไรอย่างนี้
เกือบจะหลุดจากเรือ แต่แบบ คือจังหวะเนี้ย

ใกล้กับเรือของพระองค์แค่ไหนคะ

แล้วก็มาดมปลายริบบิ้นที่ถ้วยพระราชทาน
ยังยังมองเห็นว่าพระองค์ยังคงนั่งวีลแชร์อยู่
ทรงประทับอยู่ยังยังยังอยู่อย่างนี้ยังไม่ไม่คิดว่า จะ จะ จะจากไป สวรรคตไป